เตือนภัยผู้ปกครองเอาไว้ใครที่มีลูกเล็กเอาลูกนั่งรถไปด้วย
แล้วลงไปทำธุระให้ลูกอยู่ในรถนี่ระวังนะ
เตือนกันสองเคสค่ะมีเด็กชายสองขวบกับเด็กหญิงสามขวบ
เคสของเด็กหญิงสามขวบก่อนละกันค่ะน้องก็นั่งอยู่ในรถนี่แหละ
แล้วแม่น่ะลงไปซื้อของ ปรากฏว่าน้องอาจจะกดล็อกจากในรถหรือเปล่าครับอะฮะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะที่กู้ภัยพยายามช่วยเหลือค่ะ
โอ้ยดูไปคลิปมันไม่ได้มีเสียงอะไรหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าลุ้นอะ
แบบมีกั้นหายใจช่วงนึงว่ามันจะช่วยเหลือได้ไหม
นั่นสิจะปลดล็อกได้ไหมฮะ ใช่อันนี้สามารถช่วยเหลือได้นะเคสนี้
มูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยพยายามเลยจะปลดล็อกประตู
ช่วยเด็กน้อยเป็นเด็กหญิงสามขวบติดอยู่ในรถกระบะ
จอดติดเครื่องอยู่นี่อยู่ตรงตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายางนะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยนะแม่ก็ตะโกนเรียกลูกสาวตลอด
แล้วน้องก็ร้องไห้น้องตกใจกลัวแม่พยายามบอกแหละว่าลูกปลดล็อกยังไง
ให้ปลดล็อกจากข้างในแต่น้องก็ปลดล็อกไม่สำเร็จนะคะ
พอเข้าใจแหละถึงตอนนั้นใครมาล้อมรอบรถ

เด็กก็เลยร้องไห้นี่เจ้าหน้าที่นะ
เอาเหล็กลวดสอดเข้าไปตรงเขาเรียกว่าอะไร
เป็นช่องช่องกระจกประตูอะ เขาต้องดึงยางออกก่อน
ใช่ค่ะเขาจะมีเทคนิคอะไรของเขานะ

นาทีนะคุณสามารถปลดล็อกได้

แล้วแม่บอกว่าขับรถมากับลูกสาว
ก็เลยจอดติดเครื่องเอาไว้แล้วแม่ลงไปซื้อของแป๊บเดียว
กลับมารถมันโดนล็อกจากข้างในแล้วอะ
ลูกสาวคงจะเผลอไปกดล็อกประตูอะค่ะ
คำว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะ

แป๊บเดียวเสร็จไปหลายรายแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะดูอีกที่หนึ่งละกัน
จากนครศรีธรรมราชไปดูที่จันทบุรี
อันนี้เป็นกรณีเด็กชายสองขวบ

ดูสินี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งไปช่วยเหลือค่ะ
กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
พยายามที่จะเปิดล็อกประตูรถนี่แหละค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทำสำเร็จนะ
พ่อแม่เนี่ยดีใจไปอุ้มลูกนี่ตอนเปิดประตูได้แล้วเห็นไหม
รีบเลยไปด้านหลังรถแล้วก็อุ้มลูกชายตัวน้อยวัยสองขวบออกมา
โอ้เหตุการณ์นี้อยู่ตรงหน้าร้านขายพวกเครื่องมือการเกษตรที่จันทบุรีนะคะ
พ่อเด็กเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมก็ขับรถมา
มากับภรรยาผมแล้วก็ลูกสองขวบนี่แหละมาซื้อของ
เสร็จแล้วพอถึงร้านปุ๊บตัวผมกับภรรยาเนี่ยลงมาซื้อของ
เพราะผมเห็นว่าแป๊บเดียวอีกแล้วไง
ก็ปล่อยลูกไว้บนรถนะคะเปิดแอร์ทิ้งไว้พอกลับไปรถมันก็ล็อก
เด็กก็คงจะไปกดปุ่มล็อกนั่นแหละทีนี้ก็เลยอยากฝากเตือนผู้ปกครองนะคะ
อย่าปล่อยเด็กเอาไว้ในรถตามลำพังอย่าคิดว่าแป๊บเดียว
เอาลูกลงไปด้วยเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าเกิดคุณไม่เอาลูกลงไปด้วยนะคุณมากันสองคนใช่ไหม
ลงไปซื้อคนหนึ่งอีกคนนึงนั่งอยู่ในรถอยู่กับลูก
คืออย่าปล่อยเด็กเล็กไว้แบบนี้นะฮะ